พูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะไม่รู้ว่าพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมสนใจจะหาซื้อที่ปลูกบ้านหรือเปล่า
มีที่มาเสนอขาย ทำเล ทองเลยมีทำเล ดีเหรอ
พี่บอกแล้วไงถ้าวอลผิดอะวอลผิดอะอย่าเอาขึ้น
มันอายคนดูเขาที่อะไรหนึ่งตารางวา หนึ่งตารางวา
ที่เขาขายจริงที่ดินหนึ่งตารางวาถ้วนสองคูณสองเนี่ยสองคูณสองเมตรตรงหน้ามช.
เป็นการขายที่ดินที่เล็กที่สุดในไทยเปล่าเนี่ย
ลองดูกันหน่อยค่ะนี่ตรงนี้เลยเผื่อพี่อยากจะสร้างบ้านสักกี่ชั้นพี่ว่ามา
เนี่ยค่ะที่ดินที่เห็นในกรอบแดงนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ๋อ
ขายจริงจริงว่ะ หนึ่งจุดศูนย์ตารางวา ขายจริง ใช่
แถวแถวมช เนื้อที่หนึ่งตารางวาถ้วน มีระบบน้ำบาดาลครบชุดนะอ่า อืม
มีทั้งน้ำมีกรงเหล็กเป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงเสียภาษีที่ดินทุกปีในราคา แปดหมื่น บาท
สะเทือนสิคะ สะเทือนสิคะวงการอสังหาริมทรัพย์เป็นไวรัลเลย
อยู่ที่หน้า มช ไม่เคยเห็นน่ะ หน้ามชเฮ้ย ไม่แต่ว่า ถ้าหน้ามชนี่พี่เริ่มสนใจแล้วนะ อืม
อยู่หน้ามชเนี่ย ขายไปยัง ค่ะ อ่าพี่เบิร์ตจะติดต่อซื้อใช่ป่ะ พี่เบิร์ต save เบอร์เลย ขายไปยัง
ทำบูธ บูธขายของ หน้ามชพอดีเลยเนี่ย เออ เออ เออ นี่ไง เพราะฉะนั้นคือจะบอกว่าเนี่ย
ไม่เคยเห็นเลยนะการขายที่ดินขนาดเล็กแบบนี้มาก่อนแล้วก็มีคนมาเสนอไอเดียด้วย
จะใช้พื้นที่ทำอะไรพี่เบิร์ตบอกเป็นบูธใช่ไหมขายของใช่ไหม แต่ต้องยกเอาแท้งน้ำออกก่อนนะ
คือทีมข่าวลงพื้นที่ไปไปสำรวจแล้วดูฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายเป็นไอเดียที่เสนอนี่ไง
ทำเท่าไหร่สามชั้นสามชั้นเป็นเหมือนคาเฟ่เล็กอย่างนี้เหรอคะ คือ หรอ
คือเขาบอกว่าตรงนี้ ตารางวาที่ดินตรงนี้ค่ะ ที่บอกว่าหนึ่งตารางวาเนี่ยนะ
อยู่ในหมู่บ้านผาพิงวิลล่าอยู่ซอยร้านโบ๊ทหน้ามชที่เชียงใหม่
และขนาดเนี่ยสองคูณสองตารางเมตรเท่ากับหนึ่งตารางวานั่นแหละ
คือทำอะไรกว้างไม่ได้หรอกแต่ทำสูงได้ไง ทำเป็นแนวสูงขึ้นมา อืม
มีกรงเหล็กล้อมรอบแบบนี้ประกาศขายเอาไว้คุณผู้ชม
ทีนี้คือเขาบอกว่าข้างในมีแท้งน้ำมีระบบกองน้ำบาดานครบชุดเลยนะคะ

เขาก็บอกว่าเจ้าของที่ดินประกาศขายที่จริงนะ

ก่อนหน้านี้เจ้าของเขาซื้อที่ดินนำมาสร้างเป็นทาวน์โฮมห้าคูหา
แต่ว่าระบบปลาปลายังเข้าไม่ถึงไงก็เลยต้องทำระบบปลาปลาบาดานมาใช้
ก็กันที่ดินตรงนี้เอาไว้หนึ่งตารางวานี่แหละค่ะติดตั้งประปาบาดาน

คือปรับปลาภูมิภาคเข้าถึงแล้วไง
พอประปาภูมิภาคเข้าถึงปั๊บน้ำบาดานก็เลิกใช้แล้ว
ปลาบาดานเลิกใช้ไอ้ที่ดินหนึ่งตารางวาตรงนี้ก็ถูกทิ้งไว้

เจ้าของเขาก็อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละขายดีกว่า
เพราะว่าปล่อยทิ้งไว้ก็ไม่มีใครมาดู
พอโพสต์ปั๊บมีคนสนใจโทรศัพท์มาถาม

ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบวิศวะเป็นนักออกแบบ
นี้ ให้เหตุผลถูก ต้อง เป็นงานท้าทาย งาน ท้าทาย อันนี้งานท้าทาย เลย
Challenge ความสามารถเหลือเกินเนื้อที่ขนาดนี้เนี่ย
ท้าทายทั้งการออกแบบท้าทายทั้งวิศวกรรมก่อสร้าง
ใครสนใจเนี่ยเจ้าของเขาฝากบอกด้วยนะ
ต่อรองราคาได้ ย้ำด้วย จริงเหรอ

ริง แปดหมื่น โอ้ ดอม ดอมพอไหมสองคูณสองเมตร ดอมใช้พื้นที่เยอะไหม

นี่แหละนี่แหละนะครับน่าสนใจทีเดียว